ข่าวนี้ก็ระทึกไม่แพ้กันค่ะ คุณผู้ชมที่อ่อนนุชมาไล่ยิงกันครับ
วิ่งตามนะแล้วก็ไล่ยิงคนที่โดนยิงน่ะอาการก็สาหัสค่ะ
ไม่รู้ว่าต้องตัดขาหรือเปล่านี่จังหวะนี้ภาพจากกล้องวงจรปิด
เห็นไหมสีแดงน่ะคือคนที่ก่อเหตุเอาปืนยิง
สีเขียวน่ะคือคนเจ็บก็วิ่งหนีค่ะ
แล้วหลังจากที่ลูกศรสีแดงยิงเสร็จนะเขาหนีไปเลย
มันเกิดอะไรขึ้นคุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่ามองหน้าหาเรื่องใช่ไหม
มันมีจริงๆ เหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นในซอยอ่อนนุชแปดสิบหกแถวๆประเวศนะคะ ครับ
ก็เป็นจังหวะที่ผู้ชายน่ะวิ่งหนีแล้วมีผู้ชายอีกคนนึงถือปืนมายิงวิ่งตามไป
เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนะคะแล้วหลังจากเกิดเหตุนะ
ฝั่งคนเจ็บเนี่ยคือนายบุญเนธบุญชูอายุสามสิบหกปีได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยค่ะ
ชาวบ้านก็ต้องช่วยกันประถมพยาบาลก่อนก่อนที่ทางกู้ภัยจะมาถึง
แล้วนี่ตอนที่กู้ภัยมาถึงแล้วเนี่ยนะคะก็ต้องนำตัวนายบุญเนธส่งโรงพยาบาล
ที่เกิดเหตุไปเจอปลอกกระสุนขนาดจุดสามแปดศูนย์ ห้าปลอก ครับ
ฝั่งคนที่ก่อเหตุที่วิ่งไล่ตามนายบุญเนธไปเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นในกล้องวงจรปิดเนี่ย
เขาชื่อทงชัยช้างทองคำอายุสามสิบสี่ปี
แล้วสุดท้ายอะนะชาวบ้านจับตัวนายทองชัยเอาไว้ได้นายธงชัยเอาไว้ได้ค่ะ
แล้วเราก็ไปคุยกับคนที่เห็นเหตุการณ์
คนเห็นเหตุการณ์เนี่ยมีศักดิ์เป็นแม่ยายของคนเจ็บก็คือนายบุญเนธ
เล่าให้ฟังแบบนี้ว่าลูกเขยกับนายทงชัยที่เป็นคนก่อเหตุเนี่ย

เขาหาว่าลูกเขยฉันไปมองหน้าเขา

คิดดูสิมีคนยกมือถือมาถ่ายคลิปนะไอ้ทงชัยมันยังชักปืนมาขู่เลย
บอกว่าถ่ายคลิปใช่ไหมเดี๋ยวมึงโดนยิงด้วย
แค่พูดคำนั้นจบปั๊บเนี่ยทงชัยเอาปืนมาไล่ยิงลูกเขยเลยค่ะ
แล้วในที่สุดชาวบ้านก็ช่วยกันจับตัวนะ
ทีนี้เราไปคุยกับภรรยาของนายบุญเนธซึ่งเป็นคนเจ็บนะคะคุณวรรณภา
เล่าให้ฟังแบบนี้สามีเธอเนี่ยนะเป็นพนักงานขับรถเก็บขยะของกรุงเทพมหานคร
คนยิงเนี่ยตัวนายทงชัยเนี่ยเป็นพนักงานขับรถน้ำของกรุงเทพมหานคร
เอ้าแล้วเขารู้จักกันหรือเปล่าไม่รู้จักกันค่ะคุณผู้ชม
แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคือมันเคยมีประเด็นมีปัญหากัน
เพราะว่าฝั่งคนที่ก่อเหตุหาว่าสามีเธอมามองหน้าหาเรื่อง
นี่ขนาดเคลียร์กันไปเรียบร้อยแล้วนะแต่รอบนี้พอมาเจอกันอีกนะ
ทำไมฝั่งคนก่อเหตุเอาปืนมาด้วยตั้งใจจะมาเอาชีวิต
จะมาฆ่ามาแกล้งกันเลยใช่ไหม ซึ่งตัวเธอก็ไม่คิดนะ
ว่าจะเกิดเหตุแบบนี้กับสามีของเธอแล้วเธอยืนยันด้วยค่ะว่ายังไง
เธอก็ไม่ยอมเพราะว่าอาการสามีของเธอสาหัส

ถึงที่สุดพี่เพราะว่าถ้าแฟนหนูเนี่ย แฟนหนูอะตอนนี้
ทางโรงพยาบาลไม่สามารถช่วยเหลือได้เครื่องมือต้องส่งต่อที่วิภาราม
ยังไม่รู้แล้วเขาบอกว่าถ้าช่วยไม่ทันต้องตัดขาแล้วใครรับผิดชอบแฟนหนูอะ
เขาขับรถขยะแล้วใครจะรับผิดชอบเขา
แต่ต้องไปโรงพยาบาลเอกชนใครจะจ่ายตังค์
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันอะ หนูก็เอาถึงที่สุด หนูไม่ยอม นี่แหละค่ะให้สัมภาษณ์ไปก็เสียงสั่นหนูจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดหนูไม่ยอมตอนนี้เนี่ยนะคะตำรวจสน.ประเวศเนี่ยก็ต้องแจ้งข้อหานายธงชัยคนที่เอาปืนไปไล่ยิงเขาข้อหาพยายามฆ่า